ตำรวจไทยเนี่ยต้องเป็นได้ทุกอย่างจริงนะ

แล้วก็จะมีผ้าสีแดงล่อกระทิงไปล่อกระทิงมา
ตำรวจไทยคนนี้ค่ะต้องไปล่อควายค่ะ
เพราะว่าควายมันควิดกันอยู่กลางทุ่งนา
แล้วมันเกิดหนีตะเลิศเข้าไปในหอพัก
เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่ไปช่วยชาวบ้านจับควาย
ที่หนีเข้าไปในหอพักที่จังหวัดสงขลา

เงาตะคุ่มตะคุ่มตรงนั้นไหมตัวมันใหญ่มากแล้วดูคุณดู
คือต้องเอาเสื้อแบบสีสดไปล่อควาย

แต่คุณดูควายลักษณะมันดีมากนะ

แบบว่าใช้ทุกวิถีทาง

บุงคล้าจังหวัดบึงกาลเนี่ยเอามาโพสต์เอง
และเขียนข้อความบอกว่าหรือจะมาเช่าหอพัก
ตำรวจนายนี้นะคะที่ต้องเป็นมาทดอจำเป็นเนี่ยคือร้อยตำรวจเอกภูริพันธ์สุวรรณรัตน์รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองสงขลาเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี่ดูอ้าว
โมงเย็นค่ะมีคนเจ้าของหอพักโทรหาตำรวจบอกว่า
มีควายสองตัวไล่ควิดกันกลางทุ่งนานแล้วตัวหนึ่ง

ตัวหนึ่งอยู่ชั้นสองอีกตัวอยู่ชั้นล่าง
โอ้โห ตำรวจก็ คุณได้ยินเสียงควายป่ะ

ไปแล้วเหรอเกรี้ยวกราดมากคุณผู้ชม
แล้วมีสองตัวเข้ามาทั้งสองตัวเลยเนี่ย
ตำรวจก็ต้องมาเลยเอาชั้นล่างก่อน
ไล่จากเนี่ยใช้เสื้อสีส้มสะท้อนแสง
ล่อควายล่อแล้วไล่แล้วเพื่อที่จะเอามันออกมา
ไล่ยังไงตอนแรกก็ไล่ก่อนไล่ยังไงก็ไม่ยอมออก
ดูท่าควายจะเกรี้ยวกราดมากกว่าเดิมเลย
ตัดสินใจล่อแทนก็แล้วกัน

ตอนนั้นเนี่ยคิดอย่างเดียวว่าต้องเอาควายออกด้านหลังหอพัก แจ้งจากศูนย์วิทยุของ
สภ.เมือง สงขลา
กุญแจก็ไม่มีรอเจ้าของหอพักไปเอากุญแจอีก
ระหว่างรอค่ะก็เลยใช้วิธีล่อมาให้เรานึกขึ้นได้ไง

คือพอเอาเสื้อควายงงเลยอะ
นิ่งแล้วก็แบบไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เห็นอยู่คืออะไร
หาอุปกรณ์ที่มีในรถนะครับ
มีอะไรบ้างอุปกรณ์ในรถก็มีแค่นั้นแหละ
มันมีอุปกรณ์ไม่เยอะ
ก็ลองลองไปก่อนก็ทำทำไปก่อนเผื่อออกมา
เพราะว่าให้มัน อย่าให้
อย่าให้ควายมันตกใจกลัวจะไปทำ

ก็สุดท้ายก็ผ่านไปชั่วโมงครึ่ง
ก็เปิดประตูหลังได้ก็ไล่มาจากข้างหลังมาข้างหน้า
ความน่ารักก็คือว่าร้อยตำรวจเอกภูริพันธ์
ควายตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหลังแล้วตัวเองก็เซลฟี่
ประเด็นคือเขาเขียนข้อความบอกว่า
วันนี้เข้าร้อยเวรสองศูนย์สองสพเมืองสงขลา

ต้องพาควายออกจากอพาร์ทเมนต์เอาไปเข้าคอกก่อนนะ
หลายคนเขาก็แบบโอ๊ยเอ็นดูคุณตำรวจจังเลย
สงสารก็สงสารขำก็ขำน่ารักก็น่ารัก

เพราะเดี๋ยวภรรยาเอาไปห่อนี่ทำไมอะ อยู่กับ ใครอะไร เออเดี๋ยว งงไงที่มาไล่ควายจากที่รักจ๋าตัวเดียวอยู่ชั้นล่างอีก ตัวอยู่ชั้น สอง เออหลายคนก็บอกว่าแหมตำรวจไทย ไม่ ได้มาหา กิ๊กใดๆใช่ไหม

เพราะบางทีเสื้อมันก็รัดเนอะ
จะวิ่งยังไงมันก็แบบอึดอัดแล้วรองเท้ามันก็หนักด้วยนะ

ตำรวจวิ่งไล่จับคนร้ายแล้วล้มหน้าโรงพัก

มันแน่นพุงเอ้าเอาใจช่วยตำรวจทุกนายด้วยครับทำหน้าที่กันต่อไป
แม้กระทั่งควายก็จับได้เหมือนกัน